คราวนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการท่องเที่ยว

เรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าหลักๆของเรา

แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งกลุ่ม
ไม่มองเขาหรือมองข้ามเขาก็ไม่ได้ครับ
นั่นคือกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
ไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่จะมาจัดงานแต่งงาน
เพราะว่าเฉลี่ยแล้วเม็ดเงินประมาณ สิบ ล้านบาทต่อคู่นะครับ
ในการเดินทางมาจัดงานแต่งที่ไทย
แล้วก็ยังมีกลุ่มนักเรียนชาวอินเดียอีก

วิธีการจะเจาะตลาดคนกลุ่มนี้ทำอย่างไร
คุณสรัญญาคงอยู่มีคำตอบมาฝากครับ
กลุ่มชาวอินเดียที่เดินทางมาจัดงานแต่งงาน
ถือเป็นอีกหนึ่งตลาดนักท่องเที่ยว
ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททให้ความสำคัญในปีนี้
ตลาดอินเดียเป็นตลาดที่มีความสำคัญมาก
ติดอันดับท็อปเทนของประเทศไทยเหมือนกัน
เมื่อเปรียบเทียบนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทย
เวดดิ้งเนี่ยสามร้อยคู่กับเทียบกับจำนวนประชากร
ท่องเที่ยวที่เข้าหนึ่งล้านก็
น่าจะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ สามร้อย สามถึงสี่ร้อย คู่

ถ้าเครียดจำนวนเวดดิ้งไม่ใหญ่แต่เงินมหาศาล
แม้จำนวนนักท่องเที่ยวอินเดียที่มาจัดงานแต่งงานในไทยจะมีสัดส่วนไม่มากจากจำนวนนักท่องเที่ยวอินเดียทั้งหมดที่เข้ามาท่องเที่ยวไทย
แต่ก็สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศได้ดีกว่าทุกกลุ่มค่ะ เหตุผลสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวอินเดีย
เลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทาง เพราะค่าใช้จ่ายที่เสียไปคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ
โดยเฉพาะในกลุ่มจัดงานแต่งงานที่ผู้ประกอบการมองว่ามีโอกาสเติบโตได้อีกมาก
ต้องการขยายฐานตลาดก็คือ
และกลุ่มที่ชื่นชอบการจัดงานเฉลิมฉลอง บ้านเราเรียกกลุ่มก่อนแต่งงานหรือกลุ่มเฉลิมฉลองเนี่ย
ช่วงนี้ ประเทศไทยกำลังเป็นที่ได้รับความนิยม
จาก นักท่องเที่ยวอินเดียกลุ่มหนุ่มสาวเหล่านี้อยู่
ส่วนใหญ่ก็เป็นวัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
นอกจากการทำตลาดร่วมกับบริษัทท่องเที่ยวเอกชน
ทยังทำการตลาดผ่านสื่อต่างในอินเดีย
ด้วยการใช้ดารานักแสดงและพิธีกรชาวอินเดียที่มีชื่อเสียง

รวมทั้งการนำทัพผู้ประกอบการ
ร่วมงานส่งเสริมการขายในเมืองหลัก

อย่างงานมหากรรมแสดงรถโบราณและแลลี่
ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ เจ็ด ในเมืองนิวเดลี
มีรถเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ

ที่ทททนำมาใช้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทย
ให้นักท่องเที่ยวระดับไฮเอ็นของอินเดีย
ได้รู้จักประเทศไทยแล้วก็ไปท่องเที่ยวค่ะ
ปีนี้ ทอทอทอตั้งเป้าหมายดึงนักท่องเที่ยวอินเดีย
เข้ามาท่องเที่ยวในไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คน
และสร้างรายได้เข้าประเทศ ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน